คุณผู้ชมคะด้านหลังของเราป้าบริโอฟ้ามาอีกแล้วค่ะ
ครับ นี่เป็นตำนานจริงนะ แล้วรอบนี้ครับ
วีรกรรมป้าล่าสุดคนในหมู่บ้านไปเจอ โอ้ยปาดตั้งแต่เลนซ้าย ครับ อะฮะ
เข้ามาเลนกลางเข้ามาเลนขวาแล้วก็ขับช้า
เหมือนกับจะให้คันหลังชนท้ายคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะว่า
คนนี้มีตำนานอย่างไรเขาเรียกกันว่าเป็นนักซิ่งเมืองนนท์เลยนะ
ทั้งปาดทั้งเบียดบีบแตรยาวตะโกนด่าทอ
ใช่ เคยเป็นนักซิ่งรถจริงๆตั้งแต่อายุสิบหก
เลยติดนิสัยมาใช้แบบนี้ แล้วรอบนี้รอบนี้เปิดประตู

ใจดี เปิดประตูแล้ว เขาจะเปิดประตูทำไมอะ โอ้คุณป้าในตำนาน บีบแกมันดิ

ปัดขวาสุดเลยคุณป้าในตำนานกู

เปิดประตูด่าเขาด้วยดู

ก้าวยังแซงไม่ทันเลย
โอ้โห ครับ

ถ้าคนเมืองนนท์เห็นรถบริโอฟ้าคันนี้ก็รู้เลย
ว่าป้าคนนี้แหละป้านักซิ่งเมืองนนท์
เป็นป้าที่เป็นตำนานจริงแต่ไหนแต่ไรหลายปีแล้ว
แล้วรอบนี้นะคนในหมู่บ้านเดียวกับป้า
มาเจอวีรกรรมล่าสุดของป้าบนท้องถนน
นี่อยู่หน้าหมู่บ้านบัวทองเคหะนะคะที่บางกรวยไซน้อย
จนข้ามสะพานข้ามถนนกาญจนาพิเศษ

คุณสืบสกุลจริงอ่านข่าวป้ามาตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วนะ
วิรกรรมของป้านี่มีมาแบบต่อเนื่องตั้งแต่ปีหกสองใช่ไหม

หนึ่งมีวิรกรรมในพื้นที่จังหวัดสงขลาก่อน

บีบแต่ลากยาวด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายนะฮะ

ก็เริ่มมาพื้นที่นนทบุรีแล้วล่ะนะฮะ
พยายามเบรกให้รถหลังชนท้ายด้วย
ปีหกสามก็มีจ้าบีบแต่รถที่ขวางหน้า
ขับรถเร็วไม่สนใจว่าจะชนใคร

ตรงที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็ปีนั้นนะจอดรถอยู่กลางถนนเลย แบบนี้จอดเลย
ฉันจะจอดก็จะจอดแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เมื่อปีหกสามอีกคุณนี่ไปแถวอนุสวรีชัยสมรภูมินะฮะ
คราวนั้นบีบแตรตลอดทางเลยแล้วก็เปิดกระจกด่าทอคนอื่นไปทั่วเลย
ปีหกสี่ ยังไม่หมดอีกปีหกสี่ผมเหนื่อยแทนแล้วนะฮะ
นักซิ่งเมืองนนท์เนี่ยก็ก่อเหตุที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีฮะ
ชนท้ายรถจักรยานยนต์ที่มีเด็กเล็กอยู่ไม่ยอมลงจากรถเพื่อมาเจรจา
แล้วก็โวยวายโวยวายใหญ่เลยนะฮะและอย่างขับรถหนีไปหน้าตาเฉยค่ะ
แล้วก็นี่ฮะปีหกห้า ล่าสุดเนี่ยฮะ ล่าสุดเนี่ยแหละ ที่คนในหมู่บ้านป้าเนี่ยเขาบอก
โอ้โห ได้ยินแต่กิติศัพท์ได้มาเจอของจริงสักทีนึงนะ
รู้เลยว่าเออไอ้ที่เขาพูดกันเรื่องจริงค่ะ
เราไปคุยกับคนถ่ายคลิปนะคะคือคุณสุนทรี
บอกว่านี่เพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกจากเมื่อก่อนนะนะ
ดูแต่ข่าวในโซเชียลแต่เอาจริงป้าบริโอคนนี้อยู่หมู่บ้านเดียวกับเธอ
เราก็เลยถามไงว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องเห็นป้า
ในมุมที่ไม่ได้อยู่หลังพวงมาลัยสิป้าแกเป็นคนยังไง ครับ
คุณสุนทรีบอกว่าเชื่อไหมเวลาที่ป้าไม่ได้ขับรถอะ
เป็นคนละคนเลยขับรถน่ะดูใจร้อนดูโมโหดูด่าทอดูเกรี้ยวกราด
ขับเร็วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่หลังพวงมาลัยนะ
ป้าแกใจดีเวลามีเด็กมานะป้าแกเอาขนมให้ด้วย
เอาขนมให้เด็กเอาไปแบ่งกันลูกเอาไปแบ่งกันกิน
แต่พอขึ้นมาสตาร์ทรถแล้วออกจากบ้านแล้วนิสัยเป็นคนละคนเลยค่ะ
แล้วถามว่าเอ้าป้าแกเป็นอะไรทำไมต้องทำแบบนี้ไปปาดหน้าคนอื่นทำไม
ต้องไปขับชะลอให้คนอื่นเขาจิ้มตูดชนท้ายทำไม
ป้าบอกแบบนี้ว่าอยากจะสั่งสอนพวกที่ขับช้าแล้วอยู่เลนขวา

ทีนี้เราไปหาเพื่อนบ้านของป้าไปถามซิว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
เพราะว่าเราก็ลงพื้นที่ค่ะจะให้จริงก็จะให้คุยเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคลิปนี่แหละนะ
ปรากฏว่าตอนที่เราไปเนี่ยเราไม่เจอคนอยู่ที่บ้านนะ
ไม่เจอทั้งคนไม่เจอทั้งรถเลยส่วนบ้านข้าง
บ้านข้างเขาติดขายบ้านเอาไว้เนี่ยขายด่วนเนื้อที่ห้าสิบหกตารางวา
เราก็เลยแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงติดป้ายขาย
เขาบอกว่าเขาทนพฤติกรรมของป้าไม่ไหวเลยย้ายย้ายดีกว่า
ประกาศขายบ้านเลยละกันถามชาวบ้านบ้านหลังอื่นนะ
เขาก็สายหัวบอกหือป้าเหรอบางทีนะขับรถออกจากปากทางเข้านะ
อยากจะมองหน้าด้วยซ้ำเพราะว่ากลัวกลัวว่าจะโดนด่า
บางทีเนี่ยนะก็ไปทะเลาะกับแม่ค้าแถว ปากทางเข้าหมู่บ้านนี่แหละ ครับ
บางครั้งก็มีชาวบ้านที่เขา โกรธนะเอาสีมาเทไว้ที่หน้าบ้าน อ่าฮะ
บางทีเอาถุงใส่เอื้อมาปลาใส่ก็มีด้วย
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมเอามาให้ดูวิรกรรมล่าสุดของป้าบริโอฟ้าคนนี้
ครั้งนี้เราไปสัมภาษณ์เพื่อนบ้านได้ใช่ไหมคุณป้าไม่ออกมาใช่ไหม
เพราะว่าปกติคราวที่แล้วที่เราไปสัมภาษณ์นะคุณป้าบิโอฟ้าเนี่ยก็ออกมา
บอกว่าถ้าจะมาสัมภาษณ์ฉันก็คือมาสัมภาษณ์ฉันอย่าไปสัมภาษณ์เพื่อนบ้าน
ส่วนประวัตินะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะสงสัยคุณป้าบีโอฟ้าเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
คุณป้าเคยให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่าฉันเป็นนักซิ่งรถมาตั้งแต่อายุสิบหกนะ
แต่ถามว่าฉันรู้จักกฎจราจรบนถนนไหมรู้จักสิฉันรู้จักกฎเป็นอย่างดี
มีแต่รถคันอื่นนั่นแหละที่ชอบมาปาดหน้าและมาชนท้ายฉัน
คุณป้าเคยให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะก็มีคนเจอวิรกรรมของคุณป้าเกิดขึ้นอีกรอบแล้วนะฮะ